ที่อุดรธานีนะครับมีคนร้ายเนี่ยปีนเข้าไปนะของบ้านบ้านของชาวต่างชาติคนหนึ่งนะครับเอาปืนไปด้วยนะเสร็จแล้วเนี่ยจะไปจี้ชิงเงินเขานะใช้ภาษาอังกฤษด้วยปีนเข้าไปเห็นเจ้าของบ้านเป็นฝรั่งบอกส่งมันนี่มา สุดท้ายชาวต่าส่งเงินมา งชาติคนนี้เขาสู้ฮะ สู้แบบแย่งปงแย่งปืนเอาปืนโยนทิ้งสระน้ำ ค่ะ
จุดที่เสียชีวิตนี่คือผู้ตายนะฮะเสียชีวิตอยู่ที่ห้องครัวนะครับที่เป็นส่วนหลังบ้านลักษณะเป็นห้องครัวแบบเปิดโล่ง
มีบาดแผลเนี่ยเป็นแผลแตกอยู่แก้มขวาที่คิ้วด้วยใบหน้าก็มีร่องรอยฟกช้ำเต็มไปหมด
แล้วก็มีเชือกมัดมือกับมัดเท้าอยู่นี่นะฮะเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในบ้านหลังหนึ่งที่บ้านขมิ้น
ตะบนกุศะอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะครับเป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะ
คือถ้าจะอยู่ในหมู่บ้านก็จะไกลจากตัวหมู่บ้านที่มีคนอยู่เยอะสักหนึ่งกิโลเมตร ค่ะ
ชื่อนายรูดอฟโยโซฟนะครับอายุหกสิบสามปีนะฮะเขาก็ยืนรอมอบตัวอยู่กับเจ้าหน้าที่นั่นแหละ
อยู่กับอยู่ที่บ้านนี่ฮะ เขาก็บอกว่าผมนี่แหละเป็นคนชกต่อยนายเสถียรเนี่ย
คือพอเขาสลบแล้วผมก็จับมัดมือเอาไว้ตั้งใจจะเรียกเจ้าหน้าที่
ให้มาตรวจสอบเพราะว่าเขาจะเข้ามาปล้นบ้านผม ปรากฏว่าพอ
มาถึงเนี่ยเขาตายแล้วยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจทำให้เขาเสียชีวิต ค่ะ
นายรูดอฟนะครับ บอกว่า ตนเนี่ยอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้กับ
ภรรยาสองคน ก่อนเกิดเหตุเนี่ยประมาณสี่ทุ่มครึ่ง กำลังนั่ง
ดื่มกาแฟอยู่ที่โต๊ะห้องครัวหลังบ้าน ส่วนภรรยากลับมาจาก
สังสรรค์กับเพื่อนแล้วเข้านอน แต่อยู่ดีดีผู้ตายเนี่ย
ปีนรั้วคอนกรีตเข้ามาแล้วก็ถือปืนไม่ทราบขนาดเข้ามาใน
บ้าน เล็งปืนมาที่เขา แล้วพูดว่าส่งมันนี่มานะนายรูดอฟบอก
ว่าตอนนั้นก็เลยเดินเข้าไปแล้วก็จับแขนฉวยจังหวะจับแขน
นายเสถียรที่เข้ามาปล้นเนี่ยแล้วก็ทุ่มลงกับพื้น ก่อนจะแย่งปืน ค่ะ
มาได้ช่วงกำลังแย่งปืนมันก็มีช่วงชุลมุนอีกปืนลั่นขึ้นมา
หนึ่งแต่ไม่โดนใคร นายลูดอฟบอกว่าตอนนั้นเขาแย่งปืนมาได้
นะครับแล้วก็โยนปืนทิ้งสระน้ำข้างบ้าน แล้วไปชกต่อยนะ
เตะด้วยนะจนคนร้ายเนี่ยสลบแน่นิ่งไปเขาก็กลัวว่าคนร้ายถ้าฟื้น
ขึ้นมาจะทำร้ายเขาอีก เอาเชือกไปมัดมือมัดเท้าเอาไว้แล้ว ค่ะ
ไปเรียกภรรยา นะก่อนจะให้ภรรยาเนี่ยแจ้งผู้ใหญ่บ้านแล้วก็แจ้งตำรวจ
พอผู้ใหญ่บ้านมาถึงพบว่านายเสถียรคนร้ายเสียชีวิตแล้ว คือ
ภรรยาของนายลูดอฟเนี่ยบอกว่าเธอแต่งงานอยู่กินกับสามีนะ
สามีเป็นสถาปนิกก็อยู่กินกันมาสักสิบปีแล้วล่ะ
ครับไม่เคยมีปัญหาอะไรกับใครไม่เคยมีศัตรูด้วยคือตัวเธอ
เป็นคนชอบสังสรรค์นะมักจะไปสังสรรค์ที่บ้านเพื่อนในหมู่บ้านนี่แหละ
เพื่อนเยอะนะ เมื่อ คืนนี้ก็ มาก็ สังสรรค์มาแล้วก็มานอนหลับอยู่ กับข้าวกับน้ำธรรมดา จ้ะก็กิน เหล้า กินเบียร์ก็ ธรรมดาจ้ะเวลาไปเ
พอเหตุการณ์เสร็จสามีถึงไปปลุกตอนนั้นหลับอยู่แต่นาย
เสถียรเนี่ยเธอบอกว่าเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีนึงพอมาเห็น
หน้าเอ้า เป็นเพื่อนของเพื่อนที่เคยไปดื่มไปสังสรรค์ด้วยกัน แล้ว
เคยมีทีท่าเหมือนกับจะมาชอบเธอด้วยแต่เธอไม่ได้เล่น
ด้วยนะฮะจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยตอนกลางคืนเนี่ยไม่รู้เกิด
อะไรขึ้นนะครับ ถึงเข้ามาก่อเหตุ ชิงทรัพย์สามี แล้วก็ ค่ะค่ะบ่ได้ นะคะโทรเอากัน ดีกว่า โทรเอากันธรรมดา
ถูกสามีต่อสู้จนถึงแก่ความตาย
หนูก็บ่มาไกลละจ้ะบัดนี้ก็เซยจนว่าตำรวจมาตำรวจมาเบิ่งเพิ่นก็ว่าตายแล้วส่วนคนที่มาหอดก็เป็นชั่วโมงเนาะจ้ะ แล้วก็นอนนิ่งอยู่นี่ก็บ่มาไกลเลยจ้ะเอาหนูก็วิ่นเนาะหนูก็
ก็ที่บ้านของตัวเองนี่แหละใช้เวลาอยู่สักประมาณครึ่งชั่วโมง
ตรงนี้ฮะเป็นครัวหลังบ้านที่เปิดโล่งแบบนี้นะครับ
เขาก็ทำท่าทำทางแล้วก็ชี้ให้ดูว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นยังไงบ้าง

ก็ต้องใช้การสื่อสารกันทางท่านผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดอุดรธานีพลโนตรีพิษณุอุณหเสรีท่านก็เลย
มาดูการทำแผนมาสื่อสารด้วยตัวท่านเองเลยนะฮะ ไม่มีญาติผู้ตายมานะ
ตัวนายเสถียรเนี่ยนะครับ นายรูดอฟเนี่ยถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายนะครับ
ส่วนปืนที่บอกว่าแย่งจากคนร้ายแล้วโยนทิ้งสระน้ำเจ้าหน้าที่ไปงมหาก็เจอนะฮะ
เป็นปืนจุดสามแปด กระบอกนี้ครับมีกระสุนลูกโม่นะอ่า
มีกระสุนอยู่ในลูกโม่ห้านัดนะครับมีปลอกกระสุนปืนตกอยู่หนึ่งปลอกในที่เกิดเหตุ
ก็ตามที่เจ้าของบ้านบอกว่าตอนแย่งปืนกันปืนมันลั่นนัดหนึ่ง นะแต่ไม่โดนใคร
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดอุดรธานีบอกว่า ผู้ตายเนี่ยบุกรุกเข้ามาในบ้าน
ใช้ปืนมาจี้ขู่จะเอาเงินจากชาวต่างชาติเจ้าของบ้าน
แล้วมีการต่อสู้กันจนคนร้ายเนี่ยสลบแน่นิ่งไปสุดท้ายเสียชีวิต
เพราะฉะนั้นคดีนี้เนี่ยมันจะแยกเป็นสองส่วน คดีแรกก็คือตัวของนายเสถียรผู้ตาย
ก็ถือว่ามีความผิดฐานบุกรุกในเวลากลางคืนแล้วก็เรื่องของอาวุธปืน
และข้อหาพยายามฆ่าด้วยแต่ทีนี้เขาตายไปแล้วนะฮะ
มันก็ถือว่าคดีมันก็สิ้นสุดตรงนั้นไปส่วนคดีที่สองก็คือนายรูดอฟเจ้าของบ้าน
ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตายแต่เจ้าหน้าที่ก็จะไปดูเรื่องของเหตุผล
เหตุแห่งการป้องกันตัวตามหลักกฎหมายตำรวจยืนยันว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายนะฮะ ค่ะ
ส่วนเรื่องที่ว่า บุกเข้ามาในบ้านประสงค์ต่อทรัพย์อย่างเดียว
หรือจะมีอย่างอื่นอะไรด้วยอีกไหมนะเพราะว่าเหมือนกับเขาก็
เคยรู้จักกับภรรยาของผู้ตายนะครับตรงนี้เนี่ยก็ต้องไปสืบสวนลงรายละเอียดกันต่อไป
แต่พฤติกรรมต่างมันจะบ่งบอกถึงเจตนานะว่ามันเป็นยังไง
เนื่องจากกรณีนี้ก็เห็นชัดเจนว่าคนร้ายเนี่ยบุกเข้ามาในเวลากลางคืน

ส่วนการป้องกันเนี่ยมันสมควรแก่เหตุหรือไม่อย่างไรก็ต้องว่ากันไปในชั้นต่อไป
เจ้าของบ้านบอกว่าก็เห็นว่าสลบก็จับมัดมืออะไรไว้
พอมาถึงเนี่ยเจ้าหน้าที่มาดูอีกทีเอาเสียชีวิตแล้ว